เห็นการจุดบ้างไฟกันหลายพื้นที่เลยในภาคอีสานนะพาไปที่กาฬสินธุ์ครับคุณผู้ชมฮะ
ดูบ้างไฟยักษ์อันนี้มันใหญ่ถึงขนาดว่ามันจะขึ้นไม่ไหวเอาฮะ

คือมันใหญ่มากแล้วมันไปต่อไม่ไหว
ไอ้ที่ขึ้นไปเนี่ยมันยังไม่สุดนะสุดท้ายมันร่วงลงมา
แล้วก็ระเบิดกระจายเป็นวงกว้างแบบนี้เลยโอ้โหหวาดเสียวคนแถวนั้นเลย
ก็ต้องเตือนกันไว้นะครับการจัดงานการเล่นเล่นเนี่ยขอให้เล่นกัน
อย่างระมัดระวังด้วยครับอันนี้ที่กาลสินนะ ไปต่อที่ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดเนี่ยเขาจุดบั้งไฟแสนประจำปีหกห้าครับ หลายบั้งก็ขึ้นไปอย่างสวยงาม
นี่ภาพมุมสูงนี่มันสวยมากจริง แต่บางอันมันระเบิดอะสิ นั่นไง
นี่ฮะระเบิดแบบนี้ครับคนแตกฮือเลย วงแตกแยกทางเลย
แต่งานนี้ทุกคนปลอดภัยนะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บครับ
โอ้ไปดูพวกนี้ต้องระวังด้วยนะฮะ ใช่ค่ะสวยแหละแต่ว่าต้องระวัง ใช่ครับ